ผู้ว่าเมื่อวานก็ลงพื้นที่ตรวจแล้วกลางคืน
แล้วก็ตอนเช้าไปที่ศูนย์บัญชาการเรื่องของน้ำท่วม
ไปตรวจสอบสถานการณ์กันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปตรวจน้ำท่วม
แถววงเวียนบางเขนเพราะจุดตรงนี้ตกหนักสุด
เป็นจุดที่ฝนตกหนักที่สุดของเมื่อวานนี้
พอลงรถไฟฟ้าปุ๊บก็เจอนักเรียนนักศึกษา
และคนทำงานยืนรอรถโดยสารเต็มไปหมดเลยคุณ

เพราะข้างล่างฝนตกลงไปไม่ได้
วิกฤตของวงเวียนบางเขนเมื่อวานนี้
คือถนนผลโยธินนะครับช่วงวงเวียนบางเขน
ต่อเนื่องไปถึงถนนรามอินทาแล้วก็แจ้งวัฒนะ
อันนี้พื้นที่บ้านผมเองผมแชร์เหมือนกัน
ว่าตอนเช้านี้ยังติดอยู่เลยนะฮะ

สาเหตุเกิดจากคลองราชพร้าวและคลองบางบัว

จนไม่สามารถทำหน้าที่ระบายน้ำได้แล้ว
เขาบอกว่าคลองตรงนี้อยู่ในภาวะวิกฤตนะฮะ
ทำให้น้ำเอ่อท่วมถนนนะครับ
รถหลายคันก็จอดเสียกลางน้ำ
ขณะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหไปแทบไม่ได้เลย
ผู้ว่าต้องไปช่วยเข็นทั้งรถเล็กรถใหญ่เลยนะฮะ
ก็รถเสียเยอะมันก็จะมีจุดบกพร่องหลายจุดเหมือนกัน เรื่องการบริหาร

จุด เรื่องการ ขนถ่ายผู้คนก็มีประชาชนยังติด
ปรับปรุงให้ดีขึ้น คุณผู้ชมฮะน้ำท่วมขัง

เดินทางด้วยรถสาธารณะเนี่ยโอ้โหเรียกไม่มีเลย
รถทหารจากหน่วยกองพันธานสื่อสารที่ ยี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่หนึ่ง
รถบรรทุกขนาดใหญ่ยกสูงสี่คัน
มาจอดบริเวณสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนบางเขน
ติดกับสนบางเขนนะครับ
นี่คันนี้นะฮะมารับประชาชน
ให้บริการประชาชนให้ได้กลับถึงบ้านคุณ
งั้นก็ติดอยู่แบบนี้ทั้งคืนไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมงนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน